ส่วนเรื่องการเมืองณเวลานี้นาทีนี้มันมีประโยคที่ว่า
เสร็จนาฆ่าโคทึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล
เอามาใช้ในวงการการเมืองได้แล้วมันก็ไม่เคยจางหายไป
เพราะจากสหายที่เคยร่วมรบกัน
วันหน้าอาจจะกลายเป็นศัตรูกันก็ได้
เพราะล่าสุดนายจตุพรพรมพันธ์แก่นำคน
แสดงมีการโยนระเบิดลูกใหญ่ใส่พักเพื่อไทย
เป็นเรื่องอะไรติดตามจากรายงานครับ
ระเบิดที่นายจตุพรพรมพันธ์แก่นำคนเสื้อแดงโยนใส่พักเพื่อไทย
มีความรุนแรงเกินกว่าจะจินตนาการได้
อนุภาพของมันไม่ใช่ระเบิดสังหารแบบลูกเกลี้ยง

แต่มันเป็นระเบิดนาปามที่มีอำนาจทำลายล้างสูง
นายกทักษิณท่านไม่ใช่นักต่อสู้ ท่านไม่ใช่นักประชาธิปไตย ท่านไม่ใช่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณอะไร ตัวจริงท่านคือพ่อค้าซึ่งคิดเรื่องกำไรขาดทุน คิดถึงเกมอยู่ตลอดเวลา ผมไม่เคยทำอะไรก่อน ไม่เคยหักหลัง และไม่เคยวิ่งหนีใครก่อนด้วย การพูดถึงผมเนี่ยทั้งที่ผมก็เจ็บอยู่แล้วนะ เป็นการพูดในลักษณะดูหมิ่นเหยียดหยาม เขาไปสู้ยอมตายถวายหัว เพราะความรักความศรัทธา
ถ้าท่านไม่สมคบหลอกด้วยผมจะเชื่อได้ยังไง

และท้ายที่สุดผมก็รู้ว่าชิบหายแล้ว และก็ชิบหายตลอดกาล
เพราะว่าคุณทำกับผมก่อน
คำประกาศฆ่าได้หยามไม่ได้ของนายจตุพ
อาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายของสายสัมพันธ์กับพักเพื่อไทย
แน่นอนว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของนายจตุพร
กระทบต่อเป้าหมายแลนด์สไลด์ของพักเพื่อไทยไม่มากก็น้อย
เพราะรู้กันดีว่าถ้าพักเพื่อไทยต้องการแลนด์สไลด์
ต้องได้คะแนนแบบถล่มทลายจากคนแสดงมาเติมเต็มเท่านั้น
ถ้าไม่มีคะแนนจากคนเสื้อแดงโอกาสจะบรรลุเป้าหมายก็ไม่ง่าย
นั่นจึงทำให้พักเพื่อไทยเลือกที่จะไม่วิวาทะกับนายจตุพร
เพราะรู้ดีว่ายิ่งต่อความยาวสาวความยืดจะเสียมากกว่าได้
เนื่องจากนายจตุพรรู้ตื้นลึกหนาบางเป็นอย่างดี
แล้วมันจะบานปลายกลายเป็นผลที่เสียอย่างคาดไม่ถึง
อย่างไรก็ตามความขัดแย้งในครั้งนี้นายจตุพรชี้ว่าต้นเรื่องมาจากชายที่ชื่อว่าโทนี่วูซัม
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อทักษิณชินวัฒน์ที่พูดถึงตัวเองในทางลบ
และหากต้องการให้เรื่องนี้จบแบบ happy ending win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
ต้นเหตุก็ต้องออกมาสะสางด้วยตัวเอง
นั่นจึงเป็นที่มาของการชี้แจงในค่ำคืนนี้
เอาสัก เรื่องหนึ่งครับ รู้ไหม ผมมี ผมมีชื่อ ชื่อผมมีชื่ออะไรบ้างรู้ป่ะ มี ชื่อแมวใช่ไหม ชื่อโทนี่ใช่ไหม ตอนนี้ชื่ออะไรรู้เปล่า ชื่อถูกเห่า ฮะ ฮะ อืม สิบหกปีแล้วผมโดนเห่าอะ ใคร ใครนึกอะไรได้ก็เห่าผมไว้ก่อน แล้วเขาก็พยายามกล่าวหาผม
กล่าวหาผมเสร็จเรียบร้อยไอ้คนที่ถูกกล่าวหาร่วม ก็มาให้การเท็จใส่ผม

แต่สรุปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดา ผมเฉยๆอะ ผมโดนมาเยอะแล้วนะ อืม
โดนอีกสักตัวสองตัวก็เฉยๆ
คุณนพ อืม โอ้ยอย่า ไปฟังเลยครับ
ใช่ไหม เออ นี่ อย่าไปฟังเลยเปลือง

ดังนั้นการกล่าวหาของนายจตุพร
คนที่รับฟังต้องใช้สติในการคิดวิเคราะห์และไตรตรอง
ว่าใครพูดจริงใครพูดไม่หมดใครหมกเม็ด

งานนี้พักเพื่อไทยก็อยู่ในภาวะหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน